ที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะลูกเนี่ยโตเป็นสาวกันหมดแล้วสำหรับคุณพีชทองเจือนั่นเองค่ะ
ก็เลยมีดราม่าจากการที่เขาเมาส์กันว่าลูกสาวใช้แต้มบุญคุณพ่อ
ได้ไปใกล้ชิดกับหนุ่มนายบายนายนั่นเองนะไปถ่ายรูปแบบนี้เห็นบอกว่าคนอื่นไม่เห็นได้ถ่ายเลยว่าอย่างนี้นะคะ
คุณพีชไม่อยากต่อความยาวไม่อยากสาวความยืดไม่ตอบประเด็นนี้แล้วกันไปเจอเมื่อวันก่อน
งานประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลเนี่ยกระเตงลูกสาวสองคนไปน้องเซย่ากับน้องมิย่าเห็นบอกว่าเอามาซ้อมดูงานก่อน
เพราะว่าแววมาว่าปีหน้าไม่แน่เนี่ยอาจจะส่งน้องลงประกวดก็ได้นะคะ
รวมไปถึงเรื่องของงานแสดงละครที่ลูกสาวคนโตน้องเซย่านี้นะคะ

ก็มีอยู่นะคะมีติดตามอยู่ค่ะ
อยู่ที่บ้านนี้แบบเขาเรียกอะไรเทิร์นฟูเทิร์นหัดซ้อม
คนนี้ส่วนมากจะคนนี้ค่ะ
คนนี้แบบเดินแบบเก่งมากเขาชอบมาก
แต่ว่ายังบอกว่าหนูต้องกินนมเยอะให้สูงกว่านี้ก่อน
คือที่บ้านเราเป็นประชาธิปไตยครับจะถามก่อนว่าอยากทำไหมถ้าอยากทำก็ลุยเลย
จะไม่แบบไม่แบบบังคับหรือว่าหรือว่าพยายามยัดเยียดให้เขาทำ.
มีหมดเลยครับทั้ง ซีรีส์เพลง ละคร อะไรประมาณนี้
จริงต้องมาอยู่พี่แจ๊กกี้ก่อนนะหาประสบการณ์

ก็อนาคตไหมคะอีกสักปีสองปีไหมหนูเล่น
ค่ะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะก็แพลนไว้จริงก็เคยแพลนไว้นะว่า

คือทั้งสองพี่น้องนี่นะคะทั้งมีย่าแล้วก็เซย่าเนี่ย
เรื่องการพูดการออกหน้ากล้องดิฉันว่าไม่มีปัญหา
ส่วนเรื่องงานละครเนี่ยน่าจะได้สายเลือดคุณพ่อมาเต็มนะคะ